สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
และในโอกาสปีใหม่นี้นะครับคุณผู้ชมครับทางรายการเกมต่อชีวิตนะครับ
ได้ปรับรูปแบบใหม่เพื่อความสุขของทุกคนภายใต้กติกาใหม่ที่สะสมเงินทุนได้ง่ายขึ้น
โจทย์สี่ข้อกับคำถามเพียงสองตัวเลือกและที่สำคัญนะครับ
ทุกครอบครัวมีสิทธิ์ลุ้นล้านได้ไม่ว่าจะตอบถูกกี่ข้อก็ตาม
ในรอบโบนัสกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
และสำหรับในวันนี้นะครับก็ยังมีอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
มาเยือนบนเวทีเกมต่อชีวิตนะครับ คุณผู้ชมครับความหวังของลูกทุกคน
คืออยากให้แม่ได้อยู่อย่างสุขสบายแต่ถ้าวันนี้ยังทำไม่ได้

ค้างคาอยู่ในใจ แต่ลูกคนนี้ก็ขอทำทุกวันให้ดีที่สุด
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ
เป็นไรยาย ยาย ยายหายใจไม่ออกไปตาม

ทุกวันนี้สุขภาพแม่ฉันย่ำแย่

แต่ฉันก็ไม่มีเงินที่จะพาแม่ไปรักษา
และฉันก็ยังเป็นห่วงอนาคตของลูกและหลาน

ฉันก็จะดิ้นลนหาเงินมารักษาแม่

ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้ให้ได้
รั้งหนึ่งจ้ะฉันตามแม่ไปด้วยไปตัดฟืน ระหว่างที่ฉัน
กำลังเอาขึ้นรถสำล้ออยู่หัน
ไปอีกทีไม้กระโคนทับแม่จ้ะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งรถเสีย

ฉันก็ต้องใส่รถกลับมาบ้าน

เห็นแม่เข็นรถที่ว่ามีฟืนมาเต็มคัน

สัญญากับตัวเองว่าจะดูแลแม่ให้ดี
จะช่วยงานแม่ทุกอย่าง
ตั้งแต่ฉันอายุประมาณเก้าขวบสิบขวบจ้ะ

ผมไม่อยากให้ยายไปยกไม้ครับ

ช่วยยกไม้เบาที่หนูยกได้ค่ะ
หนูเคยยกไม้ที่หนักค่ะ

หนูก็ต้องทนเพื่อจะช่วยยายช่วยแม่ค่ะ
แล้วพอเป็นถ่านผมก็จะช่วยโกยจากหลุมไปตากครับ
ตากเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยครับ

แม่ก็ทำงานหนักมากจนทุกวันนี้มีหลายโรคเลยจ้ะ
เป็นข้อเข่าเสื่อมหมอนรองกระดูกคอเคลื่อน
แล้วก็หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นประสาท

เพราะว่าเวลาแม่จะเข้าห้องน้ำแต่ละทีห้องน้ำมันอยู่ไกล
พื้นบริเวณรอบบ้านมันเป็นดินไม่ได้เทปูนจ้ะ
เวลาฝนตกมันก็จะลื่น
พอเดินไปเดินมาแล้วก็ดินมันเป็นหลุมเป็นบ่ออะจ้ะ

ถ้าทำงานหนักฉันจะนอนไม่หลับเลยกลางคืน

มีอยู่ครั้งหนึ่งฉันนอนอยู่กลางคืน
มันแน่นมันอึดอาดไปหมด

ว่ายายแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
เออ

จะเอาเงินตรงไหนมาช่วยเหลือกัน
ไอ้ที่ยังไม่เลิกทำก็คือยังห่วงลูกกับหลานนะจ๊ะ
พอเวลาหน้าฝนเผาถ่านไม่ได้ฉันก็จะไปรับจ้างเขาทั่วไปจ้ะ
บางทีก็ไปตัดย่าในสวนมั่งจ้ะปลูกต้นไม้ไปขุดหลุมไปฟันกิ่งไม้
พอทำงานได้ประมาณเดือนกว่าโควิดรอบสองมา
เราก็เลยตกงานอยู่บ้าน
ก็เลยเอาเงินก้อนสุดท้ายเราไปลงทุนซื้อลูกชิ้นมาทอดขายจ้ะ
รายได้จากการขายลูกชิ้นทุกวันนี้ก็ไม่แน่นอนจ้ะ

เลยยังไม่มีเงินเก็บเพื่อที่จะให้แม่หยุดทำงานเลิกเผาถ่านจ้ะ
อยากมีเงินทุนสักก้อนเพื่อจะมาต่อรถพ่วงข้างไปวิ่งขายที่อื่นไกลๆจ้ะจะได้มีเงินเพิ่มมากขึ้นส่วนร้านที่หน้าวัดก็จะให้แม่ไปนั่งขายแล้วก็ให้น้องภูมิกับน้องลูกตาลไปช่วยยายขายที่นี่จ้ะอยากส่งเสียลูกกับหลานให้ได้เรียนสูงๆให้สูงที่สุดเท่าที่จะส่งไหวจ้ะ
สู้ชีวิตนะตู้อย่างแม่นี่แม่จะเป็นกำลังใจให้อย่าท้อถอยชีวิตเลย
เกมต่อชีวิตนะครับขอต้อนรับครอบครัวของกุ้งจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ
กุ้งสวัสดีครับแม่สวัสดีครับเด็กสวัสดีครับลูก

เห็นบอกว่าอยู่กันมาสองคนแม่ลูกเนี้ย

ขวบก็เก้าขวบสิบขวบอะจ้ะตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
ทำไม่ได้ดั่งใจจ้ะมันก็เลยเป็นเรื่องที่มันยังฝังใจอยู่จ้ะก็ทุกวันนี้ก็ยังหาวันกินวัน
จะหามื้อกินมื้อก็ยังไม่ค่อยพอใช้อะจ้ะก็เลยยังดูแลแม่ได้ไม่ดีจ้ะ นั่นหมายถึงว่าเผาถ่านก็คืออาชีพหลักของแม่
ถูกไหมฮะตอนนี้นะเห็นบอกว่าเผากันเป็นจริงเป็นจังมากเลยนะครับก็คือเป็นเตาใหญ่พอสมควร ฉันขุดเตาดินแล้วก็พอเลี้ยงฟืนแล้วก็เอา
ฟางมากบแล้วก็เอาดินกบแต่กลางคืนจะต้องลงไปดูหลายครั้งเพราะถ้าไม่ดูถ้าไฟพุจะเป็นขี้เถ้าหมดเลย
ก็ไม่ค่อยได้นอน กุ้งเองนี่ลงมาช่วยแม่เผาถ่าน กุ้งมาช่วยตรงไหนบ้างครับทำอะไรบ้าง จ้ะ ตั้งแต่ลงถ่านหนูก็เป็นคนลง ทำหมกอะไร
เสร็จเรียบร้อยถึงจะหยุดไปขายของ

ปัจจุบันนี้กุ้งรู้สึกยังไงบ้างครับ
เห็นแม่ทำงานเรายังดูแลแม่ไม่ได้เลยเนอะ
บางทีก็นั่งน้ำตาไหลอยู่คนเดียวจ้ะ

ดีใจที่ลูกห่วงลูกรัก
กุ้งอยากจะบอกอะไรกับแม่ อยากจะพูดอะไรกับผู้หญิงที่ดีที่สุดในโลกคนนี้ในชีวิตของเรา
อยากจะบอกแม่ว่า รักแม่มากเป็นห่วงแม่จ้ะจะทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดจ้ะเท่าที่จะทำได้จ้ะ
จริงแล้วกุ้งเนี่ยนะครับทำงานมาทุกอย่างหลายอย่างมากเลย
จ้ะ ก็รับจ้างทั่วไปอะไรไปไปรับจ้างหมอปลูกต้นไม้ พอมาอ้าวเขาจ้างไปทำงานที่ปั๊มโควิดมารอบใหม่
เขาก็บอกว่าต้องยุบพนักงานลงก่อนนะเขาก็ให้เราหยุดก่อนก็ได้เงินเดือนที่ว่าทำปั๊มก้อนสุดท้ายอะจ้ะ

ขายลูกชิ้นตอนขายทีแรกเลยได้สองวันก็พายุเข้าฝนตกกระหน่ำพอนานก็มานึกทำไงเนาะ
เอาร่ม ต้องมีร่มไปกู้เขามา สองพัน ซื้อร่มแล้วก็เอามาซื้อลูกชิ้นเพิ่มคราวนี้จะขายลูกชิ้นทอด ซื้อร่มด้วย
ก็มามีปลาหมึกมามีไส้กรอก
ก็คือเกี้ยวทอดอะไรอย่างนี้จะทำหลายอย่าง
แต่ทำอย่างละหน่อยไม่ทำเยอะ
แม่ให้กำลังใจลูกสาวยังไงบ้างกับการค้าขายในครั้งนี้

แม่ก็เป็นกำลังใจให้สู้อย่างแม่
คนเราถ้าไม่ตายก็ต้องสู้
ในสายตาของเราผู้หญิงคนนี้
เก่งขนาดไหนเขาเป็นยังไงบ้างครับแม่คนนี้
เขาเป็นต้นแบบอะไรให้กับกุ้งได้บ้าง
ก็เป็นต้นแบบในการสู้ชีวิตจ้ะไม่ย่อ
เห็นบอกว่าแม่ก็มีปัญหาในเรื่องของกระดูกคอด้วย
กระดูกคอแม่เป็นอะไรครับมันเสื่อมหรือว่ามันอะไรฮะ

พ่อรับจ้างทุกอย่างเลย
ขึ้นรถสิบล้อหามนะเอาไม้หามหัวท้ายนะ
ก็ทำแบกแบกข้าวเปลือกขึ้นรถเป็นตันก็ทำ
คราวนี้ตรงนี้สงสัยที่เราไปแบกหรืออะไร

ไหล่แม่เนี่ยทุกวันที่เดินไหล่แม่จะต่ำกว่ากันข้าง
ข้างนี้จะต่ำมากเลยเพราะใช้ข้างงานข้างเดียว

ผ่าผ่าฟรีแต่กระดูกไม่มีให้ต้องซื้อกระดูกเทียม
ข้อละเก้าพันสามข้อหมอฉันไม่มีตังค์ผ่าหรอกอย่างนั้นน่ะ
แม่ก็เลยไม่ได้ผ่าไม่ได้ทำอะไรแล้วแม่ดูแลตัวเองยังไงครับ
ตอนนี้กินยาแก้ปวดหรือว่ายาหมอให้มาที่ที่ขา
ขาชาเราล้มหมอให้เป็นยาบำรุงมาแล้วก็
ยาคลายเส้นประสาทไปแคปซูล หลังก็มีปัญหาด้วย
เป็นทั้งหลังด้วยและเป็นทั้งขาด้วย กระดูกหลังแม่เป็นอะไรครับ
กระดูกหลังคดคด ทับเส้น คือมันไม่รู้สึก
เนื่องจากว่ามาจากกระดูกทับเส้นเส้นประสาทข้างหลังนี่เหรอครับ
เขาว่ายังไงจ๊ะแม่หมอเขาบอกว่าถ้าไม่งั้นก็ผ่าหลัง
ก็ไปกู้เงินพี่น้อง ก็ได้ได้ตังค์แล้วก็ไปนอนโรงพยาบาล

หมอหมอบอกจะผ่าแล้วนะ ฉันก็มาถามหมอ หมอถ้าพูดถึงผ่า
นานไหมกว่าฉันจะทำงานได้ หมอหมอบอกว่า ยังห่วงทำงานอีกหรือ
อ้าว ก็มาคิดถ้าไม่ทำงานก็เงินไปหาเขามา
เราจะที่ไหนใช้หนี้เขาอะทำงานไม่ได้ใช่ไหม
อย่างนั้นหมอฉันไม่ผ่าอีนี่ก็ทนอีนี่ก็ทนเพราะว่าผ่าแล้วเสี่ยงหมดทุกที่เลยอะ
แม่ร่างกายไม่ไหวหนูถามหน่อยทำไมแม่ไม่หยุดพัก
หยุดไม่ได้ ถ้าหยุด ไม่มีรายได้ตรงไหนสักบาทเลยที่จะเข้าบ้านวันนึงไม่มีเลย
เด็กน้อย น้องภูมิ เห็นบอกว่าก็ช่วยในเรื่องเผาถ่านเหรอลูกเหรอ?

ช่วยยายยกไม้ไปใส่เตาครับ

ช่วยไปปิ้งปิ้งไส้กรอกครับ
แล้วก็ช่วยขายบางครั้งครับ
ระหว่างที่ปิ้งไปเป็นไงลูกกลิ่นไส้กรอกเป็นไงลูก

มีไหมมีมีชิมก่อนส่งลูกค้ามีไหม

เหรอลูกบ้านเนี่ยกี่ไม้ลูก
ภูมิเห็นบอกว่าโตจนป่านนี้แล้วนะเขาติดยายเขามากเลยนะ
ติดจนขนาดว่าต้องนอนกอดยายทุกคืน

ลูกเหรอกอดยายแล้วมันรู้สึกยังไงอะลูก
รู้สึกดีครับเพราะนานนานได้กอดยายครับ

ก็ยายเขาจะนอนดิ้นตลอดครับ
ยายปวด ยายปวด

นึกว่านอนแบบว่านอนดิ้นเหมือนเด็กน้อยอะ

จ้ะเขาก็จะมากอดยายกอดหน่อย
แล้วมากอดโอ้โหอย่างใหญ่เลยค่ะ
อย่าแย่เลยเมื่อยปวด
ภูมิ ภูมิเป็นห่วงอะไรยายมากที่สุดอะลูก
เป็นห่วงที่เวลายายไปยกไม้ครับ
ไม้หนักแล้วยายเขาแก่แล้วแล้ว

พอเขาแก่เขาจะยกไม้แล้วกลัวล้มทับครับ
ช่วยนะลูกนะช่วยท่านนะลูก
ลูกตานลูกตานกี่ขวบแล้วคะ
ลูกตานช่วยคุณยายคุณคุณแม่ทำอะไรบ้าง
ถ้าเป็นยายหนูก็จะช่วยยกไม้หนักกับพี่ภูมิค่ะ
แล้วก็บางทีก็จะช่วยตักฐานค่ะ
ถ้าช่วยแม่ก็จะช่วยแม่ยกของค่ะ แล้วก็ถ้า อืม
กุ้งก็มีความฝันเหมือนกัน
ฝันสูงสุดของกุ้งคืออะไรจ๊ะ
ก็อยากให้แม่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี
อยากมีบ้านดีให้แม่อยู่จ้ะ

ก็เป็นกระท่อมจ้ะแล้วเป็นพื้นดิน
เวลาฝนตกดินก็จะเป็นโหลมเป็นโคนอย่างนี้จ้ะ

แล้วก็เวลาแม่จะเข้าห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไกล
แม่ต้องเดินลุยน้ำออกมามืดค่ำอย่างนี้จ้ะ
ก็อยากได้บ้านปูนหลังเล็กพร้อมห้องน้ำในตัวให้แม่จ้ะ
แล้วก็จะทำแบบเป็นชะโคกให้แกจ้ะ
เพราะว่าถ้าเป็นโถแบบนั่งยองเลยแกนั่งไม่ได้จ้ะ
วันนี้ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตกุ้งจะนำเงินทุนไปทำอะไรครับ
สำหรับหนูเองหนูก็จะเอาไปซื้อพ่วงข้างจ้ะ
เพราะว่าหนูจะได้วิ่งขายของได้ไกลได้เงินมากขึ้นกว่าเดิม
แล้วก็ส่วนที่ร้านก็จะให้แม่มาขายกับหลานจ้ะ
เพราะสิ่งสำคัญเลยก็คือแม่จะได้เลิกเผาถ่าน
โถ ก็มานั่งขายลูกชิ้นก็งานก็เบากว่ากันเยอะ
ก็จะได้มีเงินเก็บเพื่อจะมาปลูกบ้านหลังเล็กให้แม่
พร้อมกับห้องน้ำในตัวให้แม่จ้ะ
สู้กันนะอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะครับในวันนี้
แล้วผมได้เห็นแล้วว่าความรักที่แม่มีต่อลูกแล้วลูกห่วงใยแม่มันยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับ
วันนี้ทางรายการของเรานะครับมีภาพถ่ายครอบครัว
อบไว้ให้เป็นที่ละลึกนะครับ
ผมว่าภาพถ่ายของครอบครัวที่ทางรายการมอบให้วันนี้
เป็นภาพแห่งความทรงจำที่ดี
พี่เอขอให้หนูและครอบครัวได้เห็นภาพนี้และมีแต่รอยยิ้มและความสุขตลอดไปนะครับ

ดูใจยิ้มอะ

มีฟันนะลุงก็หล่อ ไม่มีตังค์ใส่
ขอที่เดียว
คุณผู้ชมครับความฝันนะครับก็คือแรงผลักดันที่ทำให้เรานั้นได้สู้ต่อไป
และวันนี้นะฮะกุ้งก็จะมาขอสารฝันที่จะทำเพื่อแม่ให้สำเร็จนะครับ
ช่วงหน้านะครับเรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของกุ้งจากจังหวัดนครสวรรค์ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดนะครับในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับเกมต่อชีวิตของเราในปีนี้นะครับได้ปรับเปลี่ยนกติกาเพื่อให้ครอบครัวได้รับเงินทุนต่อชีวิตที่ง่ายขึ้นมีโอกาสรับเงินทุนต่อชีวิตที่มากขึ้นด้วยการตอบคำถามเพียงสี่ข้อกับตัวเลือกที่เหลือเพียงสองตัวเลือกเท่านั้นนะครับถ้าตอบถูกก็รับทุน
คำถามมีด้วยกันห้าเรื่องในห้าเรื่องนี้แม่กุ้งมั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้นก่อนนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

เรื่องที่สองจังหวัดนครสวรรค์
เรื่องที่สามไทยรัฐทีวี
เรื่องที่สี่สมาชิกในครอบครัว

เอาไทยรัฐทีวีจ้ะ
เรื่องไทยรัฐทีวีครับ
มีโอกาสได้ดูทีวีบ่อยแค่ไหนครับแม่
เก็บร้านแล้วอะไรแล้วทำกับข้าวเสร็จอาบน้ำก็จะดูข่าวอะจ้ะ
ทางช่องของเราเนี่ยนะฮะก็มีรายการดีที่น่าติดตามมากมาย
ตัวอย่างเช่นรายการที่ เราจะนำมาตั้ง

อันนี้ก็แฟนเยอะมากเหมือนกันนะฮะ

ถ้าพร้อมแล้วภาพมาเลยครับ
อาจจะมีการค้นพบเพราะว่าภูลังกาเนี่ยใหญ่เหลือเกิน มัน
มันก็อยู่กับชาวบ้านตรงนี้มามีมานานแล้วครับ
ขอให้การงานครับเจริญรุ่งเรือง
และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวอย่างรายการนี้คือรายการอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งเล่าสู่กันฟัง
ตัวเลือกที่สองคชาพา

เห็นอะไรจากที่ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้บ้างครับ
เห็นคุณมดดำจ้ะ

ชื่อรายการไหนพอจะเข้าเขาบ้างไหม
ก็น่าจะเป็นชื่อจริงของคุณมดดำมาจ้ะ
ไม่รู้นะครับนี่มีรอยยิ้มด้วยแล้วคุณผู้ชมเขาพยายามที่จะตอบแล้วนะ

คชาพาพาไปมูจ้ะ
ตัวเลือกที่สองคชาพาพาไปมูนะครับ
ก็เห็นคุณมดดำแล้วก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจอะจ้ะ

เพราะว่ารายการเล่าสู่กันฟังน่าจะเป็นรายการข่าวอะจ้ะ

คชาพาพาไปมูเป็นคำตอบที่

และคชาพาพาไปมูนะครับเป็นอีกหนึ่งรายการนะครับ

อย่างเหนียวแน่นประจำช่องไทยรัฐทีวีของเรานะครับคุณผู้ชม
ดำเนินรายการโดยคุณมดดำซึ่งเป็นพิธีกรนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ครอบครัวของกุ้งจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ถูกหนึ่งข้อรับทุนต่อชีวิตตอนนี้ ห้าพัน บาท กุ้งยังไม่หมด

สมาชิกในครอบครัว

ชาติไทยต้องบอกว่าฝีเท้าของเขาไม่ธรรมดาจริงจริง
คนคนนี้แล้วก็ได้ไปเล่นที่ประเทศญี่ปุ่นเลย
ครับ นะลูกพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมครับ
คำถามสำหรับข้อนี้คือ
ลูกฟุตบอลในภาพนี้ อยู่ที่ตำแหน่งใด
ตัวเลือกที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่งตัวเลือกที่สองตำแหน่งที่สอง
ลูกบอลมันน่าจะอยู่ตำแหน่งไหนกันนะระหว่างตำแหน่งที่หนึ่ง
ดูจากสายตาที่พี่เขามองลงไป จากที่เราเคยเล่นบอลใช่ไหมลูก
ครับ ลองวิเคราะห์ซิว่าอยู่ที่ตำแหน่งไหน
ถ้าตอบถูกนะสองลูกนี้ให้ออกกลับไปเลยลูก
ฝึกที่บ้านได้เลย ครับ ขอตอบเป็นตัวเลือกที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่งครับ
และน้องภูมิตอบว่าตัวเลือกที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่งครับ
ผมเห็นเขาเขาเลี้ยงบอลครับผมเลยตัดสินใจเลือกตำแหน่งนี้ครับ
ผมคิดว่าตำแหน่งสองมันต่ำเกินไปครับผมเลยคิดว่ามันไม่ใช่ครับ
มั่นใจไหมลูก ถ้ามั่นใจเรามาดูเฉลยกันเลยนะครับ มั่นใจครับ
น้องภูมิตอบว่าตัวเลือกที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็นคำตอบที่

เฉลยที่เห็นในภาพนะครับมันคือตำแหน่งที่สองนะลูกครับ
เราจะทำยังไงดีกับลูกบอลสองลูกนี้อยากได้ไหม อยากได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นเอากลับไปให้หมดเนี่ยลูกสองลูกเอาไปเลยไป
แบ่งกันเล่น ได้ไปซ้อมด้วยนะ ลูกนะตา ขอบคุณครับดีใจไหม ดีใจครับ หนูช
สีไหน งั้นเอาสีเหลืองให้น้อง ชอบสีขาวครับ ครับ
ลูกไปได้ฝึกซ้อมนะครับ อย่าลืมนะลูกยังไงกลับไปบ้าน
มีลูกบอลแล้วก็ฝึกซ้อมเยอะเยอะนะครับลูกนะแต่ภูมิยังไม่หมดหน้าที่ครับ
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป น้องตานครับ น้องลูกตาล
แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับลูกตานตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องครับ
ก็คือเรื่อง ถ่าน จังหวัดนครสวรรค์ สมาชิกในครอบครัว
สมาชิกในครอบครัวครับ สมาชิกในครอบครัวนะครับ
ขอเชิญน้องลูกตันมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องลูกตานค่ะบ้านเราอยู่กันกี่คน สี่คนค่ะ
มีใครบ้างลูก มีหนูมีแม่มีพี่ชายแล้วก็ยายค่ะ
หนูสนิทกับใครมากที่สุดในบ้าน แม่ค่ะ เอาละลูกเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวนะคะ
พร้อมไหมลูก ถ้าพร้อมแล้ว คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ พร้อมค่ะ
สมาชิกในครอบครัวของเรา

รวมกันทั้งหมดกี่ปี ตัวเลือกที่หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบสองปี
ตัวเลือกที่สองหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปีหนูคิดว่าแม่อายุเท่าไหร่
สี่สิบสองค่ะ หกสิบเอ็ดค่ะแล้วยายล่ะคิดว่าอายุเท่าไหร่
บวกกันสิลูกเอามาขอกระดานหน่อยครับมา
เขียนบวกกันเลยแม่กุ้งยายบุญช่วยน้องภูมิ
สองตัวเลือกด้วยกันนะครับสองตัวเลือกก็คือตัวเลือกที่หนึ่งนะฮะ
หนึ่งร้อยสิบสองปีตัวเลือกที่สองหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปี
พร้อมไหมลูก น้องลูกตาลเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อที่หนึ่งค่ะร้อยสิบสองปี ตัวเลือกที่หนึ่งหนึ่งร้อยสิบสองปีครับ
ขวบค่ะ ที่หนูจำอายุพี่ภูมิได้เพราะว่าห่างกันเดือนเดียวค่ะ
ส่วนยายค่ะหนูคิดว่ายายยังหกสิบอยู่ค่ะ แต่มีแม่ค่ะบอกว่ายายหกสิบเอ็ดค่ะ
ก็เลยคิดว่ายายหกสิบเอ็ดค่ะ ของแม่ค่ะ หนู จำได้ว่าเลขนำหน้าของแม่ก็คือเลขสี่ค่ะ
แต่หนูจำเลขหลังไม่ได้ หนูชอบเลขสองค่ะ ก็เลยบอกไปเลยว่า สี่สิบสอง ค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบสองปีซึ่งเป็นคำตอบที่
ผิดครับลูก

เอ็ดลูก ปีเดียวเอง

ต้องลูกตาลเก้าปีเก้า

กันแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบ

เรื่องถ่านนะครับ

ไปครับ

ประมาณหกกระสอบใหญ่ใครช่วยบ้างครับเวลาเผาถ่านก็มีลูกกับหลานนะจ๊ะ
เอาละก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับพร้อมไหมฮะกับเรื่องเผาถ่านจ้ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ นี่กองถ่านที่อยู่ข้างหน้านะฮะ
แล้วมีแกลลอนนะครับตักไว้เพื่อตักถ่านใส่ถุงนะครับ
มีถุงมีกิโลมีเชือกฟางให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ
ทำออกมาแล้วใส่ถุงเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้แบบตัวอย่างที่เห็นด้านหน้าผมนี่นะครับ
หนึ่งถุงเป็นแบบนี้หนึ่งกิโลกรัมนะยายนะ
ใครดีจ๊ะ โอ้โห โอ้ ทั้งหมดเลยจ้ะ ยายงกอะ อ้าว
กล้าขอผมก็กล้าให้ครับเชิญทุกคนมาเป็นผู้ช่วยครับ
และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือตักทานใส่ถุงถุงละหนึ่งกิโลกรัม
จำนวนแปดถุงภายในเวลาสามนาที
พร้อมแล้วนะฮะสามนาทีมีค่านะครับถุงละหนึ่งกิโลยายเกินได้แต่ห้ามขาดนะครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ เร็วเร็วเร็วลูกตักมาตักมาเร็วตัก
มันไม่เหมือนไอ้ที่ตักกัน
กำลังกรอกถุงที่สามอยู่นะฮะ

สามนาทีแปดถุงนะ ไป
ได้มัดเลย กี่ถุงแล้วแม่กุ้ง ถุงที่เจ็ดนะจ๊ะ เร็วเร็ว มัดที่เจ็ดแล้ว
ถุงสุดท้ายแล้วนะยายยายกรอกถุงสุดท้ายแล้ว
ถุงนะฮะอยู่ตรงหน้านะครับคุณผู้ชมครับแต่เราให้เวลาว่าไม่เกินสามนาที
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้
คุณยายบุญช่วยทำได้มาลุ้นกันว่ายายทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ครับ
นาทีนะใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
นาทีสี่สิบสามวินาทีครับ
เพราะฉะนั้นสรุปกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ

ตอบไปแล้วทั้งหมดสี่ข้อนะครับ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้สะสมอยู่ที่

แต่ช่วงหน้าครับคุณผู้ชมพลาดไม่ได้เลยนะฮะ
เพราะว่ามีกล่องโบนัสรออยู่สี่กล่องด้วยกัน
ถ้าวันนี้นะครับพิชิตกล่องโบนัสได้ทั้งสี่กล่องเนี่ยนะครับ
นั่นหมายถึงว่ายายและครอบครัวเนี่ยนะครับ
ก็ยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่ได้สักครู่เดียวครับ
เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
ถึงเวลาที่เราจะมาช่วยกันลุ้นนะครับว่า
โดยทางรายการของเรานะครับมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่
กล่องนะครับแต่ละกล่องนั้นจะมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท สามพัน บาทและเกมต่อชีวิตนะครับ
ซึ่งมีมูลค่าถึงห้าพันบาทครับครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่องนะครับแต่ละกล่องนั้นหยุดที่ด้านใด
ครอบครัวก็จะได้เงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้ครับโดยตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่องตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่องและถ้าโชคดีตอบถูกสี่ข้อนะครับ
ก็ได้รับโบนัสไปเลยจำนวนสี่กล่องครับและที่สำคัญนะครับหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่องครับคุณผู้ชมรับโบนัสไปเลยครับหนึ่งล้านบาท
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อย่างที่บอกครับครอบครัวของกุ้ง วันนี้ทำได้สองข้อมีสิทธิ์ได้รับสองกล่องโบนัสด้วยกัน
และจะได้รับโบนัสในกล่องที่มากที่สุดนะครับเอาแต่กล่องที่มากที่สุดกลับไปในวันนี้นะครับ
แต่วันนี้ลุ้นหมุนทั้งหมดสี่ตู้เลยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงเหมือนกัน ต้องปรึกษากันแล้วครับว่าจะส่งใครที่มือดีและมีกำลัง
มาหมุนกล่องโบนัสครับ แม่กุ้งนะครับมาเลยมาประจำที่ตรงนี้ครับ
พร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมครับว่า
หนึ่งล้านบาทเขาจะได้กลับไปบ้านหรือไม่ในวันนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว

เกมต่อตอนนี้ต้องเกมต่อเท่านั้น

เกมต่อเกมต่อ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
ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ กล่องโบนัส A นะครับ สามพัน บาทนะฮะกล่องโบนัส B นะครับ สองพัน นะครับและ C หนึ่งพัน
และกล่องดีนะครับ หนึ่งพัน บาท
เงินสะสมจากการตอบถูกในวันนี้นะครับได้สองข้อนะครับ
นั่นก็คือหนึ่งหมื่นบาทนะครับแล้ววันนี้โบนัสได้สองตู้ด้วยกันนะครับ
เราก็เลยอย่างที่บอกครับว่าจะได้ตู้ที่มากที่สุดก็คือตู้เอและตู้บีนะครับ
ก็คือสามพันบาทกับอีกสองพันบาทเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะ
ครอบครัวของกุ้งจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับได้รับโบนัสต่อชีวิตนะครับ
ห้าพันบาทและเงินทุนต่อชีวิตที่สะสมไว้อีกหนึ่งหมื่นบาท
รวมทุนต่อชีวิตที่ได้ไปทั้งสิ้นในวันนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ
กุ้งจะไปต่อชีวิตอะไรก่อนได้บ้างตอนนี้ ก็คิดว่าน่าจะได้พ่วงข้างอะจ้ะ
ได้เนอะ ยังไงก็คงได้อะ ถ้าเรามีพ่วงข้างอีกสักคันนึงเนี่ย จ้ะ จ้ะ
อย่างน้อยน้อยข้าวของมันทุกไปก็จะได้มากขึ้นจ้ะ
นะครับ ไปได้ไกลขึ้น จะไปได้ไกลขึ้น
คุณผู้ชมครับเรามาช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับ
สารฝันของน้องกุ้งให้ได้สำเร็จจากทานน้ำใจของคุณผู้ชมที่น่ารัก
ละไม้ละมือคนละเล็กละน้อยนะครับและขอบคุณครอบครัวมากนะครับ
ให้เกียรติกับทางรายการมาในวันนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับขอให้คุณพระคุ้มครองด้วยครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสที่จะช่วยให้ครอบครัวของคุณรอดจากวิกฤตนั้น

เล่ร่อนไปอาศัยนอนตามที่ต่าง
เพราะชีวิตหนูยังไม่เคยมีที่และบ้านเป็นของตัวเองเลยค่ะ

ก็ไปหาอาศัยอยู่ตามใต้ตึก

พอผมจะกลับบ้านเขาก็ไม่ให้เงิน

เพลงชาติไทยมีคำว่า
ไทยทั้งหมดกี่คำ
ประเทศ ปะไทย รวม